แรกเป็นดราม่าร้อนๆที่เกิดขึ้น

เกือบเป็นอย่างนั้นก็ว่าได้นะคะ
เมื่อนางงามจากเวทีนี้เนี่ย

รวมไปถึงมีคลิปเป็นคลิปหลังเวที

บอกว่านางงามจากทั่วประเทศหลากหลายประเทศเนี่ย
แล้วก็มีการแบบสะบัดบ๊อบเมิน
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ มันจริงหรือเปล่าใช่เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ
คนดูกันเยอะถูกต้อง

เพราะว่าเขา off air ไปแล้วคือ ตัดการอ่ อกอากาศ ใช
เป็นภาพเบื้องหลังน่าจะถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ

แล้วก็มีการขอเอามงกุฎออก

นั่นน่ะสิ ฉะนั้นภาพหลังจากนั้นเราต้องพึ่งกล้อง

ถูกต้องค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นบรรยากาศ

นิตยสารเกี่ยวกับการประกวดนางงามค่ะ

ภาพในคลิปนี้เนี่ยเป็นช่วงนาทีที่
นางงามจากหลากหลายประเทศ
หลังพิธีกรประกาศผลรางวัลผิดพลาด
ถ้าสังเกตดีจะเห็นว่าในช่วงจังหวะหนึ่ง

พยายามค่ะที่จะแทรกตัว

แต่เธอเนี่ยกลับได้รับการต้อนรับ
ที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่จากเพื่อนนางงามนะคะ

แล้วก็ทำท่าทีเหมือนชักสีหน้าใส่

ยังตะโกนโคลอมเบีย โคลอมเบีย

แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของใครนะ ไม่ใช่ความผิดของมิสฟิลิปปินส์ซะหน่อยอืม
เพราะว่าเขาเป็นคนถูกเลือกเขาไม่ได้เป็นคนบอกว่าฉันต้องชนะเธอ

คลิปนี้ก็กลายเป็นวีดีโอที่มีกระแสนะคะ
ชาวเน็ตก็พากันส่งต่อในโลกออนไลน์มากๆเลย
ตอนนี้ยอดไลค์ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ไลค์ส่วนยอดแชร์พุ่งสูงกว่า หนึ่งแสน ครั้งเลยทีเดียวค่ะ นี่
โลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันแล้วครับ ถึงท่าทีของสาวงามที่บางส่วนมองว่าไม่เหมาะสม
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ความผิดของมิสฟิลิปปินส์แม้แต่ติ๊ดเดียว

ขณะที่มิสเยอรมนีเธอออกแถลงการขอโทษแล้วนะครับ ขอโทษมิสฟิลิปปินส์ผ่านทาง Facebook
พร้อมทั้งระบุนะฮะว่าเธอรู้สึกเศร้าแทนเพื่อนนางงามทั้งจากโคลอมเบียและฟิลิปปินส์
แต่ล่าสุดนี้จากการตรวจสอบพบว่าแถลงการดังกล่าวถูกลบออกจาก Facebook แล้ว โดยไม่ทราบสาเหตุ
เอ้า ขอโทษก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะแต่ว่าเหมือนคงจะมีใครบอกว่าอย่าไปขอโทษเลย
อาจจะเกิดดราม่าเพิ่มอีกหรือเปล่าไม่ แน่ใจนะคะ ว่า กันไป
ซึ่งการออกแถลงการของมิสเยอรมนีนี้ก็เป็นผลมาจากก่อนหน้านี้ค่ะ เธอเพิ่งให้สัมภาษณ์
โดยระบุว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครโหวตให้กับนางงามจากฟิลิปปินส์
ยังเปิดเผยอีกด้วยว่ารู้สึกเสียใจต่อผลการตัดสิน ซึ่งเธอคิดว่าการทำแบบนี้เนี่ยไม่ต่างจากการขโมยมงกุฎ
ก็เป็นประเด็นดราม่าที่นำเสนอไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
แต่ต้องเข้าใจไงว่ามิสฟิลิปปินส์ไม่ได้ขโมยมงกุฎใครไงนะ
มีแต่การประกาศที่ผิดพลาดของ สตีฟฮาวีพิธีกร หน้าหนวดนะฮะ ใช่ค่ะ
และต้องบอกว่าจริงๆนะโดยสถิติเขาเป็นคนผิวสีคนแรกที่ได้ขึ้นประกาศในเวทีนี้นะครับก็